ประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยประชากรกว่า หกสิบหก ล้านชีวิต

นิยามของชีวิต และชุดความเชื่อของแต่ละคน

พญานาคนั้นผูกพันกันมาอย่างยาวนานนะครับ
เขาเอามือไปสัมผัสพญานาคด้วย

ก็จะได้เป็นหลายๆล้าน
บางคนอยู่ด้วยศรัทธา

เราจะต้องมีการทำอะไรเพื่อผู้อื่น

เป็นความงดงามนะคะที่เราถูกปิดกั้น
จากภาพที่งดงามนี้มาเป็นเวลาช้านาน

เป็นนักมวยหญิงคู่แรกค่ะที่ได้ขึ้นชกในเวทีที่ไม่เคยมีผู้หญิงขึ้นมาก่อน
บางคนอยู่ได้เพราะความหวัง การเป็น sex worker ไม่ง่ายนะคะ ถามว่าเอาแล้วทำไม
ไม่ไปทำงานที่มันเป็นงานทั่วๆไปบางทีภาวะความ
จำเป็นของชีวิตของคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน

ที่ทำงานทุกคนทำงานแบบเยอะทุกคน
Support สิ่งที่ตัวเองเชื่อเว้ย support สิ่งที่แม่งจะทำให้ประเทศนี้แม่งดีขึ้น
และบางคนยึดมั่นในผลประโยชน์
พรบสุราก้าวหน้าครับสภา

เพราะทุกวงการมีสองด้านเสมอ
เบื้องหน้ามีคนทั่วไปรับรู้
เบื้องหลังที่ยังต้องการคำตอบ
และสุดท้ายจะมีความจริงรออยู่ในทุกคำถาม
ขึ้นอยู่ที่เราจะกล้าหาคำตอบหรือไม่